คุณผู้ชมไปดูการจับงูเหลือมกันบ้าง
เขาบอกว่างูเหลือมหรืองูหลามก็ไม่รู้ช่วยดูกันหน่อย
นี่ช่วยดูกันเขาบอกว่าจับที่นี่ได้เพราะว่ามันติดตาข่ายครับ
นี่ดูไปดูมาเฮ้งูหลามนี่นะ

ไม่ใช่เหลือมแล้วหลามจ้า
โอ้โหหวังจะมากินไก่แน่แท้
ติดตะข่ายตรงนี้โอ้โหตุงตะข่ายเป็นลูกฟุตบอลเลย
ติดอยู่ตรงนี้ก็เลยได้แจ้งกู้ภัยมาช่วยจับที
ที่นี่คืออบตหนองไห่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
เขาได้รับแจ้งไงทางพี่กู้ภัยให้มาช่วยจับหลามหน่อย
ยาวตั้งสามเมตรที่บริเวณบ้านเลขที่สอง
บ้านโคกลาดตำบลหนองไฮนะครับ เจ้าหน้าที่ใช้บ่วงคล้องคองูก่อน
จากนั้นค่อยตัดไม่ได้ตัดงูนะ ตัดอะไร
สัตว์ไอ้ตะข่ายตรงนี้ที่มันติดอยู่กับงูนั่นแหละ
ผมว่ามันคงจะเจ็บน่าดูนะดูลำตัวมันมีร่องรอยถลอกนะ
ความเชื่อสัญชาติยานของสัตว์นะพอมันติดตะข่ายแล้วเนี่ยมันพยายามดิ้นไง
เพื่อจะเอาตัวให้หลุดออกมาจากตะข่ายให้ได้สุดท้ายมันเป็นถลอก
แล้วยิ่งถลอกปอกเปลือกไปใหญ่ อะคุณผู้ชม เอาออกมาแบบนี้ ค่ะ
วัดความยาวอย่างที่ผมบอกสักสามเมตรได้นะ
แล้วคาดว่าไอ้งูตัวนี้คงจะหิวโซมาเลย
แล้วเห็นอาหารแล้วไงในนั้นมีไก่อยู่ประมาณสักยี่สิบตัว
เกือบโดนแล้วเกือบโดนแล้ว

เจ้าหน้าที่นะครับเอาใส่ถุงปุ๋ยแบบนี้เดี๋ยวเตรียมไปปล่อย
คืนสู่ธรรมชาติแถวภูรินเทือกเขาภูพานน้อย
ที่อยู่ใกล้ใกล้กับบ้านโคกลาด ค่ะ

ถามเจ้าของบ้านนะฮะนายประมาณคงขจรเล่าว่าตั้งแต่ สร้างบ้านหลังนี้มา

ก็มีแต่งูขนาดเล็กมันเลื้อยผ่านมาหน้าบ้านให้ทักทายให้ได้หวาดเสียว
ไม่เคยเจองูที่มันใหญ่โตโมโหลานขนาดนี้
อ้าปาก ทักคลัช ไม่รู้เป็นไง
แต่ผมน่ะหิวครัช มากินไก่อะครัช คลัช ว้า
แต่เจ้าของบ้านเชื่องูใหญ่มาน่าจะให้โชคให้ลาบ
เป็นเรื่องความเชื่อนะ งูมาอย่าไปพึ่งนึกถึงโชคลาภ ค่ะ

เรื่องอย่างนี้ก็หล่อนได้นะคะคุณค่ะ